มาดูเรื่องของลอตเตอรี่อีกเรื่องหนึ่งนะคะ
เป็นอีกหนึ่งคดีที่เป็นลักษณะของการก้มเก็บได้จริง

แล้วก็เชิดเงินหายไปเลยหนีไปต่างประเทศเลย
เป็นกรณีของคุณยายประดับที่จังหวัดสุพรรณบุรีจำได้ไหมคะ
คือคุณยายถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้วก็ทำหล่น
ทำหล่นที่วัดบางขวากแต่มีญาติเนี่ยก้มเก็บได้

แล้วก็พอขึ้นเงินแล้วเขาก็เอาเงินใช้ถอนไปหมดเลยแล้วก็หนีไปต่างประเทศ
คุณยายประดับจันอ่วมอายุเจ็ดสิบสองปีเขาแจ้งความเอาไว้ที่สพสามชุกนะคะ
ว่าทำลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สี่ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหายไปที่วัดบางขวาก
คือเหมือนคุณยายเขาใส่ลอตเตอรี่ไว้ในซิปเสื้อชั้นในเสื้อชั้นในของผู้สูงอายุมีซิปข้างหน้า

มันจะเก็บของเล็กน้อยอะไรได้
แต่มันหล่นหายแล้วก็คุณยายก็เดินหามีภาพจากกล้องวงจรปิดว่าเดินหาเดินหาเดินหาไม่เจอ
แต่สุดท้ายมีคนเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินรางวัลที่หนึ่ง หกล้านบาท
ก็คือนางสาวพรทิพย์ปาละวงซึ่งเป็นญาติเป็นญาติของคุณยายประดับนี่แหละค่ะ
ไปขึ้นเงิน ตรงนี้เนี่ยก็เลยมีคำถามว่าทำไมกรณีนี้ไม่เห็นมีการอายัดเงินเลย
ทั้งที่คุณยายประดับไปแจ้งความเอาไว้ตั้งแต่แรกคือตั้งแต่รู้ว่าหายก็ไปแจ้งความเลย
แต่เจ้าหน้าที่ทำไมไม่อายัดเงินจนตอนนี้ยังโหไม่รู้จะมีหวังว่าจะได้เงินคืนหรือเปล่าอะค่ะ
แล้วคุณยายยังแล้วก็ลูกยังติดใจว่าตอนที่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีความมาแล้วเนี่ย
เพราะว่าหลักฐานชัดเรื่องกล้องวงจรปิดคุณยายเดินหาไปแจ้งความเอาไว้เนี่ย
พนักงานสอบสวนก็เรียกคู่กรณีมาแล้วนะแต่กลับให้ลอตเตอรี่กับคู่กรณีไปอีก

ก็บอกว่าตอนนี้คุณยายไปอยู่กับหลานชายที่กรุงเทพทำใจไม่ได้

คนเอาไปขึ้นเงินแล้วหายหนีหายไปต่างประเทศอย่างนี้
ส่วนหนึ่งลูกสาวบอกว่าก็ถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ต้องเจอยาดที่เป็นเครือญาติกัน

ลูกหลานเธอเอาลอตเตอรี่ฉันไปขึ้นเงินแล้วหนีไปเลยอย่างนี้
ส่วนความคืบหน้าของคดีจริงแล้วก็มีการออกหมายจับนางพรทิพย์ไปแล้วนะคะ
แต่ก็เนี่ยเขาก็ยังกังวลใจกับการทำงานของเจ้าหน้าที่อะค่ะ
ลูกสาวของคุณยายประดับบอกว่าเสียความรู้สึกจริงนะกับการทำงานของตำรวจชุดแรก
ประเด็นสำคัญก็คือทำไมไม่สั่งอายัดเงิน
ทำให้เนี่ยนางพรทิพย์ก็เอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินรางวัลแล้วก็หอบเงินหนีไปต่างประเทศ
เมื่อวันที่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมา
ไปร้องกองปราบให้เปลี่ยนพนักงานสอบสวนแล้วก็ให้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ครับ
ตอนนี้พนักงานสอบสวนชุดใหม่ก็แจ้งความคืบหน้าทางคดีเป็นระยะล่ะค่ะ
แต่โอกาสจะได้เงินคืนเนี่ยคุณภาคภูมิ ถ้าเป็นเราเราก็รู้สึกว่าหมดหวังอะ
ตอนนั้นเนี่ยตรวจทั้งกล้องวงจรปิดกระพุงแก้มที่มีน้ำมงน้ำหมากตรวจกับสลาก ตรวจหมด
มันชัดเจนว่าเป็นของคุณยายแต่คู่กรณีเนี่ยเบิกเงินหมดแล้ว
ขึ้นเงินแล้วเบิกเงินแล้วหนีไปต่างประเทศหมดแล้ว
ฟังเสียงลูกสาวของคุณยายประดับนะคะ
แคลงใจประเด็นว่าทำไมไม่อายัดเงินทั้งที่ว่าลอตเตอรี่เนี่ยอยู่กับพนักงานสอบสวนชุดแรกแล้ว
ใช่และกองฉลากโทรมาเองเลยมาคุยกับเขาเองเลยว่าให้ทำหนังสือส่งไปที
อืม ทำไมเขาถึงไม่ทำทำไมเขาถึงต้องโกหกว่า ส่งไปแล้วครับ ส่งแล้วครับ
แต่ไม่ส่งไม่มีหนังสือไม่มีอะไรมาเลย เขาก็รอกันแถบนู้นตั้งสามชั่วโมง
พอช่วงบ่ายพรทิพย์ก็ไปขึ้นเงิน ทีนี้ประเด็นเรื่องของคดีความในเรื่องนี้นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกนิมิตแสงอรุณรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีบอกว่า
ตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานสรุปได้แล้วว่าลอตเตอรี่หกล้านบาทเป็นของคุณยายประดับจริง

พนักงานสอบสวนบอกว่าเดี๋ยวจะนำสำนวนให้อายการภายในต้นเดือนมีนาคมนี้
แต่พรทิพย์เขาไปไหนต่อไหนแล้วอะค่ะไปต่างประเทศแล้วอะค่ะ
แล้วก็ตำรวจกองปราบไปค้นบ้านของนางสาวพรทิพย์นะคะ
บอกว่าเบื้องต้นก็ไปอายัดทรัพย์สินหลายรายการมูลค่าก็หลายแสนบาท
แต่ลอตเตอรี่นี่หกล้านนะคะมูลค่าเนี่ยรางวัลที่หนึ่งนะคะ

พ่อก็บอกว่าไม่เกี่ยวเลยเงินทองอะไรก็ลูกสาว
ก็เอาไปก็ที่บ้านก็ไม่ได้มีเงินอะไรที่ว่าจะเกี่ยวข้องตรงนั้นนะครับ
พนักงานสอบสวนคนแรกที่ว่าให้ลอตเตอรี่ไปเขาบอกว่าเขาก็ถ่ายรูปไว้แล้วไง
แล้วก็คืนไปเพราะถ้าเกิดลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมันเป็นของเขาจริง
แล้วมันหายไปใครจะรับผิดชอบผมก็เลยให้เขาไป